คุณผู้ชมครับมาดูอานิสงฆ์จากการเป็นมือหนึ่งของโลกของน้องเมย์
น้องเมย์เป็นพรีเซนเตอร์กันใหญ่ครับส่วนสินค้าที่เป็นเรื่องของแบตมินตันตอนนี้
ขายดีคึกคักไปตามกันครับ
ประชาชนต่างเข้าไปเลือกซื้อสินค้าอุปกรณ์กีฬาแบตมินตันอย่างคึกคักทีเดียวนะฮะในช่วงนี้
นักแบตมินตันหญิงไทยนะครับในการที่นำไปแข่งขันจนประสบความสำเร็จ
ครองมาสามรายการสามสัปดาห์ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก
ตอนนี้ได้รับความสนใจจากคนที่ชอบกีฬานี้เป็นพิเศษครับ
บอกว่ากระแสของน้องเมย์ช่วยทำให้อุปกรณ์กีฬาแบตมินตันในประเทศกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง
หลังจากช่วงปีสองปีที่ผ่านมายอดขายตกลงไปอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่าไม่มีกระแสฮีโร่จุดประกายนั่นเองเหมือนในช่วงนี้นะครับ
ตอนนี้ทางร้านก็มีการเตรียมสต๊อกสินค้าเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบห้านะครับ
หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้สนใจเข้ามาซื้ออุปกรณ์กีฬาแบตมินตันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ซึ่งเชื่อว่าถ้าเกิดว่าน้องเมย์สามารถรักษาผลงานไว้ได้จะทำให้ภาพรวมของอุปกรณ์กีฬาแบดมินตันเนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสิบห้านะครับ
ขณะที่นางสาวคณิสราเงินศรีศุกร์ผู้จัดการส่วนตัวน้องเมย์บอกว่าตอนนี้มีสินค้าหลายแบรนด์จำนวนมากติดต่อให้น้องเมย์นั้นไปเป็นพรีเซนเตอร์
แต่ที่ตกลงแล้วมี สาม แบรนด์ด้วยกันนะครับโดยเป็นสินค้าของกลุ่มนมนะฮะก็ให้เรื่องของกำลังแล้วก็มือถือแล้วก็อาหารพร้อมทานนั่นเองครับ
เตรียมทยอยออกมาขายในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับ